ในช่วงเวลานี้คนไทยหลายคนก็ช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการยกกาดสูงนะคะ
กันตัวเองเต็มที่เพราะว่าอยากให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปเร็ว
แต่มันก็ยังมีคนบางกลุ่มค่ะที่ยังเอาความอยากได้อยากเล่นส่วนตัวเข้ามาปะปนคือมันก็มีคนออกมาเล่นน้ำสาดน้ำกันอีกแล้วนะคะ
ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊คเป็นผู้หญิงคนนึงโพสต์คลิปค่ะเป็นกลุ่มชายหญิงเนี่ยมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เล่นสาดน้ำกันอยู่แบบนี้ค่ะ
ไม่สนใจอะไรเลยเห็นบอกว่ามีการดื่มสุราด้วยนะคะดื่มแอลกอฮอล์เต้นอยู่กลางถนนแมสก็คือไม่มีใครใส่
เขาห้ามแล้วอะเขาอุตส่าห์ห้ามตั้งแต่ประมาณช่วงต้นเดือนแล้วว่าห้ามมีการสาดน้ำนะคะ
ถ้าเป็นสงครานปกติก็คงภาพแบบนี้คงเต็มถนนอะ ใช่แต่นี่มันไม่ปกติไง
อยู่บ้านเดียว ใช่ค่ะซึ่งคนโพสต์เนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงบอกว่า
เหตุการณ์นี้คือพวกเขาเนี่ยเป็นครอบครัวกันไปส่งน้ำพระก็เลยถ่ายรูปกับวีดีโอเก็บเอาไว้
ลงเฟซบุ๊คไว้เพื่อเป็นความทรงจำรู้ว่าห้ามมีการชุมนุม
แต่เราเป็นคนบ้านนอกไม่ค่อยได้ไปไหนกันเลยคิดว่าให้ลูกหลานมาส่งน้ำพร้อมกันเลยน่าจะดีกว่า
ก็ขอโทษทุกคนจริงที่คิดน้อยเกินไปตั้งใจจะเอาลงเฟซบุ๊คเพื่อเตือนความทรงจำในปีต่อไป
แต่ไม่ได้คิดถึงปัญหาหรือว่าเรื่องราวที่จะตามมาขอโทษจริงขอยอมรับผิดแล้วเก็บไว้เป็นบทเรียนนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเราก็ติดต่อไปหาผู้โพสต์ด้วยตอนแรกเขาก็จะให้เราสัมภาษณ์นะ
แต่พอผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงเขาก็บอกว่าไม่อยู่บ้าน
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ใช้เฟซบุ๊คของคนที่จะให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
ส่งข้อความมาบอกว่าไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลแล้วไม่สะดวกแล้ว
แล้วก็ครอบครัวนี้เดินทางกลับบ้านไปทำงานแล้วนะคะ
ที่วังม่วงขอนแก่น ใช่ค่ะซึ่งกำนันตำบลวังม่วงเนี่ยนะคะ
ก็มีการบอกว่าประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะแล้วก็แจ้งผู้นำชุมชนแล้วให้บอกชาวบ้านว่า
อย่าเล่นกันอย่าทำอะไรแบบนี้ซึ่งเขาบอกว่าในงาน
จริงแล้วก็จะมีรถแห่พระพุทธรูปแต่ก็ไม่ได้เป็นขบวนยิ่งใหญ่อะไร
ก็เห็นว่าครอบครัวเนี้ยคือเล่นกันภายในครอบครัว ทีนี้ในอำเภอเปือยน้อยเขาบอกว่าสอบสวนแล้วเนี่ย
คือกลายเป็นว่าจริงไปกันครอบครัวแหละแล้วก็เหมือนกับเล่นกันเองในครอบครัว
แต่มีการฉีดน้ำใส่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่ครอบครัวแล้วอะค่ะ ครับ
แล้วก็เล่นอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ก็เลยมีการสั่งการให้ทุกคนที่อยู่ในคลิปทั้งหมดที่เห็นหน้าเนี่ย
ไปกักตัวให้หมดเลยสิบสี่วัน อีกหนึ่งคลิปโดนกระหน่ำวิจารณ์ยับเหมือนกันนะคะ
ครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอัดคลิปด่าเพื่อนบ้านทำไมฮะ
แจ้งตำรวจจับเธอที่เล่นน้ำอยู่หน้าบ้านตัวเอง
โดยใช้คำว่าเนี่ยอย่าอิจฉาความสุขหนูคือเหมือนแบบ
อิจฉาเหรออิจฉาที่คนอื่นมีความสุขหรือยังไง

เนี่ยขออนุญาตแบบเปิดเป็นเสียงเบาก็แล้วกันนะ

คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เป็นคนแชร์เอาไว้นะคะ
คือเพื่อนบ้านเนี่ยโทรแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มนี้
เพราะว่าทั้งดื่มสุราสังสรรค์เล่นสาดน้ำกัน
บอกก็แค่เล่นหน้าบ้านทำไมต้องแจ้งจับกันด้วย
โอ้โหแต่ทุกคนบอกว่าเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่
ก็เขาห้ามแล้วไงเขาห้ามตั้งวงเขาห้ามดื่มกินเขาห้ามสาดน้ำ
เนี่ยแล้วสิ่งที่ทำทุกอย่างก็คือทำทุกอย่างที่เขาห้ามอะค่ะ

ล่าสุดทัวร์ลงจนเธอลบคลิปแล้วปิดเฟสหนีไปเลย

ดูที่อุบลหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับอุบลรัชธานีเนี่ย

เป็นงานบุญประเพณีที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลห้วยขยุงอำเภอวารินชำราบ
นี่ฮะรถแห่ก็มา

จัดเต็มครับ ทั้งชาวบ้านทั้งวัยรุ่นนะครับโอ้โห แน่นเลยล่ะ
บางคนก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ มีดงมีดื่มอะไรกันด้วยนะครับ
คนเยอะแยะไปหมดนะครับก็เลยเกิดกระแสวิภาควิจารณ์ว่าโอ้โหอย่างนี้มันยังไงกันเนี่ย
นายอำเภอวารินชำราบนะครับนายสมชัยบุรณะ แล้วก็ภูมิกับการสพห้วยขยุงนะครับ
วันนี้ได้เรียกตัวประธานกรรมการหมู่บ้านโนนเจริญแล้วนะฮะ
เจ้าของพื้นที่นะครับนี่ครับ ก็คือนายทองดีอุดภูอายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ
เป็นผู้จัดงานบุญประเพณีที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านโนนเกษมนะฮะ
ที่จัดร่วมกับหมู่บ้านนวลเกษมนะนวลเจริญกับนวลเกษมเขาจัดด้วยกัน
หลวงพ่อก็ต้องมาด้วยค่ะนิมนต์มาหมดเลย มาให้ครบ
บอกเอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยนะครับคือทางคนจัดงานเขาบอกว่า
คือความจริงเนี่ยเขามีแค่คณะกลองยาวนะฉลองกันจะนำเงินเข้าวัด
เป็นงานบุญประจำหมู่บ้าน ได้เงินมาห้าหมื่นกว่าบาท
แต่วัยรุ่นแล้วก็กลุ่มคนทำงานเนี่ยมาดื่มมากินมาฟ้อนรำกัน
แล้วมีรถแห่มาบอกเอามาช่วย คือเขามีแค่กลองยาว
แต่บอกเอามาช่วยไม่ได้ขอนะครับเนี่ยก็มากันเองนะครับแต่ว่างานนี้เนี่ยคณะกรรมการหมู่บ้าน
มีมติให้จัดงานกันนะบอกว่าเจ้าของได้เข้าขออนุญาตจากทางวัดแล้วแต่ไม่ได้ขออนุญาตอำเภอ อำเภอบอกไม่ได้ อ้าว ต้องขออนุญาตอำเภอสิคุณ
ขออนุญาตวัดไม่พอนะต้องขออนุญาตอำเภอด้วยนะครับ
เขาก็บอกว่าโอ้โหก็สงกรานปีหกสามเขาไม่ได้จัดไง
ต้องการสืบสารประเพณีแต่ทางอำเภอบอกอื้อหือ
สืบสารประเพณีในช่วงเวลานี้ เดี๋ยวเอาให้มันเรียบร้อยก่อน
โควิดค่อยมาสืบสารกันนะครับสุดท้ายนะครับ
ทางอำเภอกับตำรวจนะครับแจ้งข้อหานายทองดีอุดภู
ประธานกรรมการหมู่บ้านแล้วก็คณะกรรมการที่ร่วมกันจัดงานนะครับ
ฝ่าฝืนเกี่ยวเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อนะครับ
ก็มีโทษปรับไม่เกินสองหมื่นบาทนะฮะ
ตามประกาศของจังหวัดอุบลราชธานีนี่นะฮะ
แล้วมีพยาบาลคนหนึ่งไปโพสต์นะฮะ ค่ะ

เนี่ยก็เลยมามั่วกับพวกที่มางานบุญประเพณี

เพราะว่าพยาบาลคนนี้ก็เพิ่งออกเวรจริงนะครับ
แต่ทางผู้บริหารของสาธารณสุขจังหวัดบอกไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ให้พยาบาลหญิงคนนี้เนี่ยมาให้ข้อมูลแล้ว
บ้านอยู่ติดวัด แล้วก็เปิดขายสินค้าทั่วไปด้วย
ก็เลยถ่ายภาพเก็บเอาไว้หน่อยแต่ยืนยันว่าไม่ได้ไปมั่วสุม
ไม่ได้ไปสุ่มเสี่ยงกับเขาอะไรประมาณอย่างนี้
แต่แม่คนเห็นภาพแล้วก็แบบ โอ้โหนี่ฮะ มันแน่นอะ มันแน่นซะ
แบบว่าไม่รู้จะหาระยะห่างตรงไหนดีนะคะ
คืออุบลเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้เนี่ยเพิ่มสิบสองคนนะครับ
ขณะนี้รวมผู้ป่วยทั้งจังหวัด เก้าสิบห้า คน